ครับมาดูเหตุตำรวจที่หายออกจากบ้านไปนะครับ
เพราะว่าญาติบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ร้อยตำรวจเอกนายนี้ตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสพสมุทรสงคราม
หายออกไปจากบ้านตอนสี่ทุ่มแล้วก็ไม่กลับบ้านอีกเลย
ทีนี้ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้ไปช่วยตามหากันนะครับ
สุดท้ายร้อยตำรวจเอกนายนี้ยิงตัวตายคาป้อมจราจรคุณ ค่ะ
จากอาการเครียดส่วนตัวเนี่ยนะครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสงครามและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบป้อมจราจรสี่แยกหน้าเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม
ซึ่งป้อมนี้ถูกปิดล็อกจากด้านใน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์งัดประตูออกมาแล้วครับ
ถึงกับต้องพังงะเลยนะเพราะว่าไปพบศพ
จริงเจ้าหน้าที่ไปตรวจตำรวจไปตรวจ
ก็พอไปพบศพก็รู้เลยว่าเป็นศพเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
เพราะว่าเป็นศพของรองสารวัตรงานจราจรสพเมืองสมุทรสงครามนี่แหละครับ
ร้อยตำรวจโทสุริยะเย็นผาสุกนอนหงายเสียชีวิต
มือขวาวางไว้บนอกมีบาดแผลถูกยิงที่ขมับขวา
หัวกระสุนทะลุขมับซ้ายนะครับข้างศพเนี่ยพบอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
แบบออโตเมติกตกอยู่หนึ่งกระบอกสภาพศพนั้นส่งกลิ่นคละคลุ้งไป
ทั่วบริเวณคาป้อมเนี่ยนะครับขณะที่บริเวณข้างศพพบจดหมายลา
เขียนด้วยลายมือของร้อยตำรวจโทสุริยะเองมีข้อความแบบนี้ครับ
ผมขอนามัศกาลขอโทษอาจารย์พระสมุทรวัชโสพลที่สั่งสอน
แต่ร่างกายผมเดินต่อไปไม่ไหวจริงผมไม่อยากเป็นภาระของใคร
ขอโทษพี่แม่น้องทุกคนที่มีพี่ที่ไม่เอาไหนและชาวแม่กลอง
ผมมีโอกาสดูแลได้เท่านี้ดีบ้างเลวบ้างตามภาษาคนทั่วไป
แล้วก็ลงชื่อของเขาเองนะครับร้อยตำรวจโทสุริยะครับ
โดยนางวันนาชื่นจิตพี่สาวของผู้ตายพร้อมกับภรรยาของผู้ตาย
แล้วก็ลูกชายผู้ตายที่เดินทางมาที่เกิดเหตุทันทีที่ทราบข่าว
ร่ำไห้อย่างน่าสงสารแล้วครับพร้อมบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
น้องชายมีความเครียดบ้างเรื่องของงานแต่ก็ได้คุยกันนะ
เปิดใจคุยกันตลอดให้กำลังใจกันตลอด
ส่วนที่วันที่หายไปคือวันจันทร์ที่สองธันวาคม
หายออกจากบ้านไปนะครับสักประมาณสามทุ่มห้าสิบห้า
และทีนี้ก็ไม่รู้จะตามหากันยังไง
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรสงคราม
แล้วก็เพื่อนตำรวจด้วยกันก็มาพบเสียชีวิตคาป้อมนี่แหละครับ
เรื่องนี้พันธบรวจเอกจุมพลศิกเสนผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสงคราม
บอกว่าร้อยตำรวจโทสุริยะผู้ตายเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็ดูแลชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับแต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
และประกาศกันไว้ตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนหรือกว่า สิบแปด วันแล้ว
ครั้งแรกก็เหมือนเคยหายไปแล้ว
ครั้งล่าสุดมาหาอีกทีวันจันทร์ที่สองธันวาคม
แล้วก็มาพบนะครับว่ายิงตัวตายคาป้อมจราจร
ซึ่งเป็นป้อมที่เขาก็ทำงานอยู่บ่อยครั้งนะครับ
เรื่องนี้นะฮะก็ถึงหูของผบตรนะครับทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าพบตรเป็นห่วงเป็นใยถึงข้าราชการตำรวจทุกนาย
กำชับผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยให้คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรม
ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปของผู้ใต้บังคับบัญชา
หมั่นให้ความใส่ใจซักถามทำความเข้าใจ
แล้วก็ช่วยเหลือดูแลปัญหาของผู้ใต้บังคับบัญชา
อย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะอะไรรู้ไหมคุณ
ไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าจะทุกข์ก็ตาม
เพราะไม่อยากให้ตำรวจเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายแบบนี้อีกนะครับ